นอกจากที่จะมาเป็นจิตอาสาในการแจกอาหารน้ำดื่ม

ยังมีคนบันเทิงอีกมากมายที่ร่วมกันตั้งโครงการย้อมผ้าเพื่อเพื่อน
เพื่อจะช่วยเหลือสำหรับบุคคลที่ขาดแคลนเสื้อสีดำด้วยค่ะ
ถึงแม้ว่าในเวลานี้ประชาชนจะยังคงโศกเศร้ากับการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
แต่อีกมุมหนึ่งก็ทำให้ได้เห็นพลังแห่งความจงรักภักดีของคนในชาติที่ได้หยิบยื่นน้ำใจต่อทุกช่องทาง
ทั้งกิจกรรมจิตอาสาในการนำน้ำดื่ม อาหาร และของใช้ต่างๆไปแจกจ่ายกับประชาชนที่ได้เดินทางมา
เพื่อร่วมแสดงความอาลัยบริเวณพระบรมมหาราชวัง รวมถึงคนบันเทิงที่ร่วมทำกิจกรรมจิตอาสานี้
จากปัญหาการขาดแคลนเสื้อสีดำที่มีประชาชนต้องการสวมใส่เพื่อมาแสดงความอาลัย
ชมพู่อารยาเอฮาเกตและกลุ่มเพื่อนสนิทจึงได้จัดตั้งโครงการย้อมผ้าเพื่อเพื่อน
เพื่อรับบริจาคเสื้อผ้าเสื้อยืดสีต่างๆเพื่อนำมาย้อมเป็นสีดำสำหรับผู้ที่ต้องการ
และจะได้นำไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่ขาดแคลนเอาไว้ใช้สำหรับสวมใส่เพื่อแสดงความอาลัยค่ะ
นอกจากนี้สองนักแสดงสาวเอพรทิพย์และปุ๊กลุกฝนทิพย์ก็ได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว
ร่วมบริจาคริบบิ้นดำให้กับประชาชนที่ต้องการด้วยเช่นกันค่ะ